มาดูบรรยากาศของเทศกาลวันวิสาขบูชากันบ้างนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาประชาชนชาวเจียงใหม่นะเจ้า
แห่เดินเท้าฝ่าสายฝนขึ้นไปบนดอยสุเทพครับ

ไปทำบุญวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ในประเพณีเตียวขึ้นดอย
เตียวก็คือเหมือนเที่ยวขึ้นดอย
เดินขึ้นดอยอย่างนี้นะฮะในคืนวันก่อนวันวิสาขบูชานะครับ
เตียวก็เหมือนเตียวไปตัวกัน
ไปด้วยกันนะฮะเป็นหมู่คณะนะครับ

นายปวินชำนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่

นำทุกภาคส่วนและภาคประชาชน
ร่วมงานประเพณีไหว้สาปาบรมี
พระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับถวายน้ำสงพระราชทาน

เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพัน
ซึ่งได้มีการประกอบพิธีทางศาสนา
เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของครูบาศรีวิชัย

จนเส้นทางขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพสำเร็จนะครับ
เริ่มตั้งแต่งานที่จัดขึ้นเมื่อคืน

จนถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
ระยะทางทั้งสิ้นนั้น สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ

มีพระสงฆ์เดินลงมาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพ
ราชวรวิหารลงมารับบินทบาท
และมีการถวายน้ำสงฆ์พระราชทานพระบรมธาตุดอยสุเทพ

วัดพระแก้วน้อยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
พระนครคีรีที่เขาวังที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

ราชการจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นประธานในการเปิดงาน

เนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี สองพันห้าร้อย

ส่วนราชการต่างและก็พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมจำนวนมากครับ
โดยกิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการรับฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์

การร่วมกันชักโคมขึ้นสู่ยอดเสา
เปิดไฟโคมประดับพุทธสถาน
พระนครคีรีถวายเป็นพระพุทธบูชานะครับ
แล้วก็การเวียนเทียนบูชาพระบรมศาลีริกฐาตุรอบพระธาตุจอมเพชร
ซึ่งงานในครั้งนี้ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่
แล้วก็ค่ำคืนนี้พี่น้องประชาชนพุทธศาสนิกชนก็จะได้ร่วมเวียนเทียนกันนะครับ